สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาที่นี้นะคะ
ในช่วงนี้ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ
ในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปีนี้ค่ะ
จะมีเพียงสองราศีเท่านั้นนะคะ
ที่ดวงดีแบบคลองสัมปทานความปังไปถึงในช่วงเขาดาวเลยค่ะ
สองราศีที่ดวงดีแบบเหมาเหมานั้น
จะใช่ราศีของคุณผู้ชมหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมกันเลยนะคะ
ราศีแรกคือชาวราศีกรกฎค่ะ
ดวงชะตาของคุณในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะชีช้ำกะหล่ำปีมากพอสมควรเลยนะคะ
คุณต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาหลายเรื่องค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงิน
ถือว่าเป็นหัวข้อที่ทำให้คุณปวดหัวมากที่สุดเลยนะคะ
แต่ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎดีขึ้นมากเลยนะคะ
อุปสรรคปัญหาต่างที่เคยทำให้คุณปวดหัวปวดใจก็จะค่อยคลี่คลายไปค่ะ
และความสำเร็จก็จะเข้ามาแทนที่นะคะ
รับรองว่าในช่วงสองเดือนสุดท้ายของปีนี้ค่ะ
จะมีข่าวดีมีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงดีตั้งแต่ตอนนี้ยาวไปถึงในช่วงเขาดาวปีใหม่เลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีเมทุนนะคะ
สำหรับเรื่องที่ทำให้ชาวราศีเมทุนยิ้มได้มากที่สุดเลยค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของการเงินนะคะ
ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้ค่ะ
จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมทุนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
เรียกว่าในช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการรับทรัพย์
เป็นช่วงแห่งการโกยเงินโกยทองเข้ากระเป๋าอย่างแท้จริงเลยค่ะ
และนอกจากในเรื่องของเงินทองที่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ

จะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบในรูปแบบของสิ่งของหรือว่าทรัพย์สินด้วยนะคะ

ฐานะทางการเงินของชาวราศีเมทุนจะดีขึ้น
เรียกว่าเข้าใกล้คำว่าเศรษฐีเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะคะ
แต่ที่สำคัญนะคะชาวราศีเมทุนก็ควรที่จะนำเงินที่ได้
บริหารจัดการแล้วก็ต่อยอดอย่างเหมาะสมค่ะ
เพื่อที่จะทำให้ฐานะทางการเงินของคุณดีแบบระยะยาวนะคะ
เคล็ดลับการทำบุญให้ดวงปังคูณสองก่อนปีใหม่นะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีเลยค่ะ

อย่างแรกเลยนะคะก็คือการทำบุญตักบาทค่ะ
ขอแนะนำเลยนะคะว่าให้คุณตักบาทตรงกับวันเกิดของตัวคุณเอง
เช่นถ้าเกิดในวันอาทิตย์นะคะก็ให้ตักบาทในวันอาทิตย์ค่ะ
ส่วนจำนวนวันที่ตักบาทควรจะเป็นเลขขี้นะคะ
เช่นหนึ่งวันสามวันห้าวันค่ะ
ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำเลยค่ะ
นั่นก็คือการไหว้พระประจำวันเกิด
อย่าลืมนะคะควรที่จะปิดทองและถวายผ้าห่มองค์พระด้วย
หากคุณทำทั้งสองอย่างนี้รับรองว่าจะดวงดีดวงปังก่อนปีใหม่อย่างแน่นอนเลยค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์
และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง